เกษตรทำเงินวันนี้พาไปบุกไร่สตอเบอรี่ของหนุ่มชาวปากาเกยอ
เขาบอกว่านี่คือขุมทรัพย์ดีนี่เอง
ขุมทรัพย์ที่ว่าคือยังไงติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ไร่สตีเบอร่อ

ที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ไร่แห่งนี้เป็นของคุณสีฟ้ากรึงไกร
หนุ่มไทยชาวปากากยอที่เรียนจบด้านการพัฒนาชุมชนมา
แต่หันมาทำอาชีพเกษตรกร
เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สูงครับ
โดยมีสำนักงานเกษตรและสากรจังหวัดอุทัยธานี
เข้ามาส่งเสริมพื้นเศรษฐกิจทั้งสตอเบอรี่และพืชผักเมืองหนาว
เพื่อลดการทำไร่เลื่อนลอยและตัดไม้ทำลายป่า
จึงได้ปลูกพืชเศรษฐกิจที่หน่วยงานเข้ามาส่งเสริมเป็นอาชีพหลัก
โดยพื้นเพของคนบนเขาที่นี่ครับการปลูกไม้ผลหรือว่าการปลูกสตรอเบอรี่การปลูกผักคือเป็นสิ่งใหม่
โดยเขาจะใช้พื้นที่หนึ่งไร่ปลูกสตอเบอรี่พันธุ์พระราชทานแปดศูนย์
ซึ่งนำมาจากอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเตรียมพื้นที่ในการปลูกช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป
แต่จะเริ่มปลูกในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม
เราก็จะเริ่มมีผลผลิตปลายๆมกราต้นเดือนกุมภาก็เริ่มมีจำหน่าย สิ้นสุดฤดูกาลก็ปลายเดือนมีนาครับ อีกทั้งคุณสีฟ้ายังเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่แบบสดๆที่ไร่ไปเป็นของฝากแถมยังสามารถถ่ายรูปเช็คอินที่ไร่ได้อีก
นอกจากคุณสีฟ้าจะปลูกไว้ขายแล้วเขายังปลูกไว้กินเองกับครอบครัวอีกด้วยนะครับ
แถมยังปลอดสารเคมีอีกต่างหาก ซึ่งสตรอเบอรี่ของเขาจะมีรสชาติหวาน กรอบและฉ่ำมากเลยทีเดียวนะครับ
โดยขายกล่องละร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท หากช่างกิโลขายนะ ก็ขายกิโลกรัมละ สามร้อย บาท
แล้วการทำอาชีพเกษตรกรแบบนี้รายได้ที่เข้ามามันคุ้มค่าเหนื่อยไหมครับพี่

ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการดูแลครับ
โอ้โห รายได้ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆเลยนะครับ
และที่แห่งนี้ก็กลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้โห สตรอเบอรี่เขาน่าทานนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำเงินได้ดีด้วยนะคะ
ยังไงถ้าเกิดสนใจยังไงศึกษาหาข้อมูลในการปลูกกันก่อนนะจ๊ะ